โอ้โหฟ้ามืดมาแบบนี้ฝนจะตกอีกไม่นานแน่นอนเลยนะคะ
แล้วไม่แน่ว่าอาจจะมีลมพายุมาอีกดิฉันรีบพยากรอากาศก่อนดีกว่าค่ะ
รุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะ
ช่วงนี้ฝนชุ่มฉ่ำเหลือเกินพื้นที่ที่ตกแล้วก็ตกอีก
เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องฝนตกสะสมน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันกันด้วย
กรมอุตุนิยมวิทยานะคะพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบมากก็คือภาคเหนือนั่นเองนะคะ
ภาคเหนือแถบจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายแม่ห้องศรแล้วก็ไล่มาแนวตะวันตกของประเทศ
คือทางด้านจังหวัดตากกาญจนบุรีราชบุรีค่ะรวมไปถึงทางด้านของทะเลฝั่งอันดามัน
คือพังงาและนองภูเก็ตกันด้วยนะคะปัจจัยตอนนี้ที่จะมีผลกระทบก็คือมีลมมรสุม
รวมไปถึงหย่อมความหย่อมฝนนะคะก็คือร่องแนวฝนเส้นสีแดงอยู่ด้านบน
แต่ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยโดยตรงจะขึ้นฝั่งที่ไต้หวันช่วงวันที่ หกถึงเจ็ด สิงหาคมค่ะ
สิ่งที่จะพอเกี่ยวกันบ้างก็คือมันจะดึงลมไปกอดตัวที่พายุลูกดังกล่าวนั่นเองนะคะ
เพราะฉะนั้นดูกันหน่อยยาวค่ะคุณผู้ชมว่าในช่วงวันนี้ถึงวันที่สิบสิงหาคมจะต้องระมัดระวังอะไรกันบ้างนะคะ
ช่วงนี้ค่ะพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกภาคใต้ฝั่งอันดามันต้องระมัดระวังอันตรายที่เกิดจากฝนตกและฝนตกสะสมชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ
แต่ถ้าหากว่าชาวเรือที่อยู่บริเวณทะเลอันดามันบริเวณแถบจังหวัดภูเก็ตพังงานระนองต้องระมัดระวังคลื่นหน่อยเพราะเห็นไหมคะว่าคลื่นสีม่วงแบบนี้สูง สองถึงสาม เมตรเลยทีเดียวค่ะ
คุณผู้ชมคะช่วงนี้ฝนตกหลายพื้นที่สิ่งที่ตามมาก็คือ ผลกระทบของชาวบ้านเนี่ยค่ะต้องมานั่งวิทน้ำกันแบบนี้เลยนะคะ
นี่คือสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก เมื่อคืนก่อนนี้ฝนตกหนักทำให้น้ำป่าไหลเข้ามาทั่วหมู่บ้านแม่ปะตำบลแม่ปะ ชาวบ้านขนของกันโกลาหลนะคะ
ช่วงสายน้ำเริ่มลดลงแต่ว่ายังมีบางพื้นที่ที่น้ำท่วมขังอยู่แต่ไม่สูงมากนะคะก็ยังพอใช้ชีวิตกันต่อไป
ทั้งนี้ในพื้นที่ยังมีฝนตกมาต่อเนื่องค่ะทางการทางจังหวัดจึงเตือนให้ประชาชนเฝ้าระมัดระวังและเตรียมความพร้อมกับการรับมือน้ำป่าไหลหลากตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ไปดูคนสู้ชีวิตที่ไม่ยอมแพ้กับโควิดกันบ้าง
ที่จังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
คุณพิชัยเพชรวงศ์เป็นอดีตวิศวกรโรงงานนะคะ
ได้รับผลกระทบจากโควิดเพราะว่าเดินทางข้ามจังหวัดไปทำงานไม่ได้
สุดท้ายตัดสินใจลาออกค่ะมาเป็นเกษตรกรเต็มตัว
ปลูกกล้วยหอมทองส่งโรงงานทำแปลงเกษตรผสมผสาน
ปลูกพืชผักสวนครัวส่วนหนึ่งเอาไว้กินที่เหลือก็นำไปขาย
เป็นการลดลดรายจ่ายสร้างรายได้ให้พออยู่พอกินดำรงชีวิตกันแบบนี้ล่ะค่ะ
คุณผู้ชมค่ะไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร
เฉพาะสภาพอากาศจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรเราต้องเตรียมพร้อมรับมือ
และช่วงนี้เป็นช่วงฝนตกชุกสิงหากันยายนเนี่ยนะคะ
ก็ต้องเตรียมพร้อมกันให้ดีทุกพื้นที่กระเป๋าอบพยพถุงยังชีพ
ต่างพวกนี้ต้องเตรียมพร้อมกันให้ดีรวมถึงเรื่องของพื้นที่การเกษตร
บ้านเรือนที่ไม่แข็งแรงต้องตรวจสอบกันให้ดีด้วยนะคะ
ท่าทางจะไม่ดีแล้วคุณผู้ชมฟ้าครึ้มมาแบบนี้ดิฉันไปก่อนดีกว่า
น่าจะมีพายุมาสวัสดีค่ะ ฟ้าแดงก่ำลมพัดมาอย่าง